มวยไทยฟไตเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

คนนี้มาจากอำเภอบึงสามัคคีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร
ชกมาแล้ว เก้าสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ หกสิบเก้า ไฟต์และแพ้ ยี่สิบสอง ไฟต์ครับ
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบสอง ไฟต์
เสมอ หก ไฟต์และแพ้ สิบหก ไฟต์ครับ
ยี่สิบสอง wins สิบหก losses.
สวัสดีครับ
Welcome หนุ่มสตึกชัยโรธสวิทย์.
เราเดิน

โวลูกคลองกลางครับผม
สิบเอ็ด กิโลกรัม แต่บอกว่า สี่ คู่

นี่รับรางวัลทุกคู่เลยครับถึงแม้

สอง ไม่ได้รับเงินรางวัลไฟเตอร์

แต่ก็ได้รับเงินรางวัลน็อกเอาท์

หนุ่มสตึกชัยโรดเซอร์วิส
ครับเจอกับทางด้านเพชรวี
โวลูกคลองกลางครับ นายนำพล
มาศครับชื่อเดิมก็คือพญาเสือ
ดำสอสมหมายครับ จากอำเภอบึงสามัคคี

สอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร
ครับสามฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่ง

ไทยไฟเตอร์ของเรา ส่วนทางด้าน
มุมแดงครับนักชกรุ่นพี่เลยครับใน
วัย สามสิบหก ปีครับหนุ่มสตึกชัยโรจน์เซอร์วิส

ครับจากสตึกบุรีลำ

เก้า เซนติเมตรครับ สามฟอร์มหลังเสม
มอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ

ให้กับหนุ่มสตึกนั่นก็คือ คุณชัยโรจน์เซอร์วิส
ครับ หัวหน้าคณะละครับ

คือคุณพิเชษครับ
หัวหน้าค่ายลูกของกลาง ขึ้นไปถอดมงคลให้
กับทางด้านเพชรวีโว ว่าพยายาม

ความเก่าอยู่หรือไม่ เอาละครับ
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น

ภาพต้องบอกว่าคับแก้วทีเดียว
ครับ แม่ในวัย

รรมดาครับของหนักของแรงครับ

ดำ ได้ชนแล้วครับ

จะเล่นงานฐานล่างก่อน

เข้าไป นี่ครับเน้นไปที่
พับนอกครับ หนุ่มสตึกมวยเข่าอาชีพ
ครับ สมัยยังสด
ในหนุ่มๆใน ธนาเพชร

มวยเลยครับ ขยับพยายาม
จะ เดินเบียดครับ

เพชรวีโว่ โอ้แกรักษา

หก ปี เนื้อตัวไม่มี

ต้นแล้วครับเพราะร่างกายดี

วงในมาแล้วครับเข้าซ้ายเข้า

ยายามจะตีเจาะเข้าหน้าขาครับ
ครับเตะไปที่พับนอกพับใน

จะคืน นี่ครับถีบยัดเข้ามา

เกี่ยวแล้วตัดล่างครับ
ครับ สตึก
ถีบครับเจอกับ

ครับ พยายามจะเล่นงาน
ฐานล่างก่อนแล้วครับเพชรวี

กับตัวเองครับหนุ่มสตึก มามี
ซ้ายหน้าโอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับ
ความมันในรูปแบบใหม่สะใจผู้ชมถูกใจคอมวยพันธ์แท้
มวยไทยไฟเตอร์ ห้า ยกครับ

เพชรวีโว ศึกถีบหน้า จังหวะ
ล็อกแล้วนี่ครับตัดล่างสวยงามทีเดียว
ความเร็วนี่เป็นรองทางด้านเพชรวีโว่นะครับ

สรีระส่วนสูงครับทางด้านหนุ่มสตึก

มาแล้วครับยกที่สองครับ
เปิดฉากซัดด้วยแข้งขวาก่อนเลยครับ

ฮุกซ้ายเอาครับ

โอ้บี้เร็วจริงครับหนุ่มสตึกตีด้วยซ้าย โอ้แทงพับในหนุ่มสตึกตีคืนแล้วฟันด้วยศอกขวา เอา

จะล็อกในแล้วตี ซ้ายมีถีบไว้

แล้วมีศอกขวาสลับแล้วเสียบด้วยเขาขวา

เพชรวีโว่แทง หัวด้วยแข้งซ้าย

เจอศอกสวนเข้ามา

พยายามจะเน้นที่ศอกเหมือนกันครับเพชรวีโว่
หนุ่มสตึกขยับเข้ามา

ศึกดูครับ ขยับเข้ามาเพชรวีโว

ซ้ายหน้าของเพชรวีโว่เข้าไปเพชรวีโว่ตัดล่างสวยครับ
ต้องบอกว่าอยู่ห่างนี่เป็นรองเหมือนกันครับเจอเหลี่ยมของธนาเพชรวีโว
หรือว่าเจ้าพญาเสือดำครับฮุกซ้ายหลุดหวดด้วยแข้งขวาเอาครับหนุ่มสตึกเกี่ยว
ขวางหน้าตีไม่ได้ครับ โอ้เสียหายเลยครับชุดนี้
ทางด้านเพชรวีโวเดินเบียดต่อครับ ถีบไม่เร่งครับหนุ่มสตึก

ต้นยกต้องบอกว่าหนุ่มสตึกนี่แกเดินติดบี้ติดตัวเลยครับ
แทงเข่าฟันศอกครับย้ำเข้าไป
ต้องบอกว่าเจอบี้หนักแบบนี้มีอาการเหมือนกันทางด้านเพชรวีโว
แต่พยายามจะใช้เหลี่ยมครับในช่วงปลายยก
ช่วงปลายยกนั้นทำได้ดีครับเพชรวีโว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

เคนเข้าเชือกหัวด้วยแข้งเก็บได้ครับหนุ่มสตึกคืนด้วยเข่าซ้ายโอ้ยดอกนี้ครับเต็มเต็มครับ โอ้แล้ว
หมดยกที่สามครับพักกันครู่เดียวครับ
โอ้โหสถานการณ์คู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้

เบียดได้ลุ้นได้เฮตลอดครับ

นี่ครับแทงด้วยเข่าซ้ายครับแล้วฟันด้วยศอกซ้ายสวนเข้าไป
พยายามจะกระแทกยับครับและนี่ครับจังหวะหลุดของทางด้านเพชรวีโว่ครับ
เสียบซ้ายฟันศอกขวาสวนตูมเข้ามาทันทีครับสำหรับทางด้านหนุ่มสตึก
ดูครับแทงแต่ละเม็ดครับ
พลิกไปพลิกมาครับคู่เอกนำรายการ
โอ้โหเตะขวาดอกนี้ครับดังเพี้ยครับ
เด้งตีซ้ายเพชรวีโว่คืน
ก่อในไล่แขนสู้ครับตีด้วยเข่าซ้ายมาครับหนุ่มสตึกก็โต้ได้ครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับ ไม่มีใครหนีใครเลยครับ
วางแข้งขวาหนุ่มสตึกแม่พยายามจะไถหน้ากรรมการเตือนเลยครับ
ล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาขวาเสียบด้วยเขาขวา
ฟันด้วยศอกครับแทงด้วยเขาซ้าย

สี่ เพชรวีโว่พยายามจะเบียด
พยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งขวา
วางแข้งขวาหนุ่มสตึกเกี่ยวได้

หนุ่มศึกแทงเข่าขวาเด้งตีคืนอีกแล้วครับธนาเพชร
โอ้คนละดอกคนละทีเลยครับ
เพชรวีโอเบียดเข้ามาหนุ่มสตึกฟันด้วยศอกขวา
แล้วจังหวะเสียบโอ้ยนี่ครับเจอเสียบซ้ายคืน

แม่เพชรวีโว่แทงซ้ายตั้งคาหนุ่มสตึกตีไปเลยครับ

วงในครับเดือดแล้วครับอ้าวตีซ้าย
โอ้โหมันจริงๆครับ ดูครับ

เชื่อครับว่าวัย สามสิบหก ปีครับทางด้านหนุ่มสตึกแทงขวา
แข้งเพชรวีโว่โต้มาครับเดือดเลยครับโอ้ยออกอาวุธกันตลอดครับ อือหือเอาละครับเสียบขวาเสียบซ้ายแม่ เสียหลักไปเองขึ้นมาว่า

เจอหมัดอ้าวเป๋เป๋เลยครับ โอ้ยจังหวะวางแข้งเจอคืนด้วยเข่า

ครับ บิดมาตีด้วยเขาซ้าย
มันจริงครับเดือดจริงครับ ปั่นป่วนเหมือนกันครับ
เลือดเลยครับ

คู่เอกนำรายการสมศักดิ์ศรีเลยครับ
หนุ่มสตึกชัยโรดเซอร์วิสครับกับเพชรวีโว่ลูกของกลาง

แลกกันคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาครับ
โอ้โหเดือดจริงครับนี่ถึงแม้ว่าจะวัยสามสิบหกปีครับ
พิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่ากีฬามวยไทยนี่ทำให้คนอายุเยอะนี่แข็งแรงครับ

ดอกนี้เลยครับเป็นจุดพลิกผันเลยครับ
โอ้โหเปิดแผลแตกบริเวณหางคิ้วทางด้านซ้ายของเพชรวีโว่ครับ
โอ้โหเลือดทะลักเลยครับแม่ในช่วงปลายยกครับ
มาครับ ยกสุดท้ายครับ

อ้าวตัดล่างเททิ้งครับ โอ้มันจริงๆครับ
พยายามจะเบียดเข้ามาเพชรวีโว่ล็อกล่าง
เด้งด้วยเขาขวาเด้งด้วยเขาขวา

ดูการแก้เกมของทีมงานทั้งสองฝั่งครับ
ล็อกในบิดจับล่างตีด้วยเขาขวา
เทไม่ลงโอ้ยหนุ่มสตึกคืนครับ โอ้พยายาม
จะเสียบด้วยเขาซ้ายคืนเลยครับหนุ่มสตึก
เอาละครับ พยายามจะวางซ้ายหนุ่มสตึกเสียบด้วยเข่าซ้ายล็อกใน
หหนุ่มสตึกตีหนักจริงครับ

ขยับเข้ามาเพชรวีโว่ขวาวืด
ตึกเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาเสียบด้วยดื้อเลยครับ
สตึก นี่ครับจังหวะสุดท้ายแทงแล้วพับคาไว้ครับ

โอ้ย โอ้โหนี่ครับยกเข็นครับ
แม่แล้วตามน้ำเข้าไปครับ โอ้ยเมา

อ่าแล้วตีตีตีมาเป็นชุดเลยครับหนุ่มสตึก โอ้โหเจอดอกเมื่อสักครู่นี้ไป

วนไปหมดครับ
แทงซ้ายแทงซ้าย โอ้โหทางด้าน เพชรวีโว่ครับเลือดทะลักออกมาอีกแล้วครับ
มาครับเดินเบียดกระแทกซ้าย

โอ้โห หลุดหลวมเข้ามา

เสียหลักเสียเหลี่ยมเลยครับหนุ่มสตึก

เข้ามาพยายามจะวางแข้งขวา

ตัดด้วยแข้งขวาอีกทีหนุ่มสตึกพยายามจะหาจังหวะคืน

โอ้โหดุเดือดแบบนี้ครับ
สุดยอดครับคู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของทางด้านเพชรวีโว่ครับ
มีอาการนะครับทางด้านเนี่ยครับจังหวะนี้ครับ
ตามน้ำเข้าไปด้วยเข่าซ้ายครับ

แต่ต้องบอกว่าเอาคืนได้ครับหาจังหวะโต้จังหวะเถียงครับ
โอ้โหนี่ครับซัดด้วยแข้งมาเขียขาหน้าครับ

ดุเดือดแบบนี้เราไปลุ้นกันบนเวทีดีกว่าครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับคู่นี้
เราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือเปล่า It's time for Fight the Prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน Super Fighter for Blue and Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมน
มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์คนละ หนึ่งหมื่น บาท

We go to the judges' scorecard for the winner. มุมไหน Red Corner หนุ่มสตึกไพโรจน์ ส.